ต่อกันที่ช่วงวิเคราะห์เรื่องของการลงทุนกับเรื่องของแนวโน้มตลาดหุ้นต่างนะครับ
วันนี้มาพบกันกับคุณธนรัฐอิสระกุลครับ
เป็นภูมิในการฝ่ายวิจัยครับแล้วก็คุณสินทนันบุญยอดนะครับ
เมื่อวานนี้ปิดตลาดไปนี่บวก สิบสี่จุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ หรือศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนี่โอ้โห นักทุนต่างชาตินะยังกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ล้านนะอืมครับครับ
สถาบันซื้อไป แปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนะครับ
นักทุนรายย่อยนี่ขายไป สองพันสามร้อย กว่าล้าน นะครับ ครับ

ซึ่งถือว่าการปิดเมื่อวานนี้นะครับประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆ
เป็นการทำสูงสุดใหม่ในรอบเรียกว่า สอง ศตวรรษเลยนะฮะ โอ้

ไม่ทันนะ นะครับ แต่ก็ตลาด ครับอืม

ว่าจุดสูงสุดของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
กว่า ๆไม่ย้อนไป สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มขึ้นมาแล้วทุกคนเริ่มคึกคัก หลาย ๆ สำนักนะครับ เริ่มปรับเป้าประมาณการ โอ้ย้อนไป ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ครับ
แล้วว่าปีหน้าเนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะ

ของเราจริงแล้วนะฮะเรามองเป้าหมายปีหน้าดัชนีนะครับเราทำที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุดครับ
เยอะทีเดียวนะ นะครับผมว่าปีนี้อาจจะถึงแล้ว นะครับ เยอะใช่
จากตลาดหุ้นไทยที่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ
นะครับแม้กระทั่งเช้านี้เปิดมานี่ก็บวกไป เจ็ดสิบเอ็ด จุดนะครับหรือ ศูนย์จุด
ตอนนี้ดูทั่วโลกเนี่ยอยู่ในแดนบวกกันหมดเลย นะครับ ครับ
แล้วตลาดหุ้นทั่วโลกรู้สึกว่ากลับมาค่อนข้างร้อนแรง
เหมือนตอนนี้ทุกคนกำลังมองหาเขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดี
นะครับก็มองว่าตลาดหุ้นเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ
ที่ทุกคนกำลังมองหาว่าตลาดรอบนี้นะครับตลาดทั่วโลกเลยนะครับครับผม
มีการทำสูงสุดใหม่นะครับรวมถึงตลาดหุ้นบ้านเราด้วย
เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวสารนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้ดูค่อนข้างร้อนแรง ใช่

จริงเนี่ยนะครับถ้ายังไม่มีข่าวร้ายอะไรนะครับที่มีนัยยะนะครับ
เรายังมองว่าตลาดเนี่ยยังมีโอกาสขับเคลื่อนหรือปรับตัวขึ้นไปได้อีกครับ
นะครับเพราะว่าในภาคของธุรกิจนะครับ กำไรหรือกำไรจากบริษัทจดทะเบียนของในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ใช่

ว่าผลประกอบการไตรมาสสามมาดีนะฮะ ดีใช่ไหม
ขึ้นประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ อ่านี่คือออกมาไม่กี่

คาดการณ์กันนะครับว่าปีนี้ในกำไรของไตรมาสสามเนี่ย จะเติบโตได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องติดตามนะครับ เพราะว่าปีนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห
ปีหน้าจะโตอีกไหม นะครับเพราะว่านี่ข่าวล่าสุดนะครับอืม
ดัชนีความเชื่อมั่นนะครับ เขาบอกว่าเติบโตนี่พุ่งถึง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งออกมาเปิดเผยว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างเติบโตดีทีเดียวนะครับ
ซึ่งดัชนีความเชื่อมั่นหมายถึงทุกคนเริ่มเชื่อมั่นในเศรษฐกิจบ้านเราแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นต่างชาติก็เริ่มจะกลับเข้ามาลงทุนนะครับ
นักลงทุนในประเทศก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้น

ก็สะท้อนมานะในส่วนของตลาดหุ้นนะครับ
ความเชื่อมั่นนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวนะครับ
รวมถึงสภาพคล่องนะครับที่เข้ามาเนี่ย

ในระดับประมาณสูงกว่าประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทต่อวันเลยครับ

เขาบอกว่าการที่ขึ้นมาอยู่ในระดับนี้นะครับ
ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหก
สาม จุดเนี่ยนะครับเรื่องดัชนีความเชื่อมั่นนะ
เขาบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนแรงอย่างมาก

เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ต้องลงทุนผมว่าต้องจับตาแล้วแหละ

ปีนี้อาจจะเริ่มต้นปีหน้าอาจจะขับเคลื่อนได้จริงก็ได้ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวสารข้อมูลนิดหนึ่ง

แล้วก็ปีนี้โอ้โหมีรู้สึกว่าหลายสำนัก
นะครับแม้กระทั่งกระทรวงการคลังเอง

โอ้โห เพราะว่าเขาเริ่มคาดการณ์กันมากขึ้นนะ

เพราะฉะนั้นมาติดตามครับว่าวันนี้พี่เอก
Pick up หุ้นตัวไหนบ้าง

นี้ผมกับน้องสิทธนันเนี่ยมีสไลด์นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิม
ครับวันนี้เราเจาะลึกนะครับในหมวดของกลุ่มธนาคาร
ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ผลประกอบการไตรมาส สาม
จะเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับที่จะออกมานะครับ

สไลด์จะเห็นได้ว่าจะเป็นเรื่องของตัวหุ้นกลุ่มธนาคาร

เราก็เลยเลือกมา สาม ตัว นะครับเป็นตัวเด่นสุด ครับผม
เรามองว่าหุ้นกลุ่มธนาคาร สาม ตัวนี้

นะครับแล้วผลประกอบการเนี่ยน่าจะโตดีครับ
ก็ในกลุ่มธนาคารจริงเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นสูงนะ ใช่
และถือว่าเป็นธุรกิจหลักของบ้านเรานะครับ
ในสามตัวนี้ที่พี่เอกเลือกขึ้นมาเนี่ย
เมื่อวานมีตัวหนึ่งค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกัน
นะครับก็คือธนาคารกรุงเทพ นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของหลักทรัพย์บัวหลวงของเรานี่เอง นะครับ ครับ อ่าครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ประกาศออกมามีข่าวออกมานะครับ
ผ่านช่องทางธนาคารทั้งหมดนะครับ
ขณะที่ตรงกันข้ามก็คือในกลุ่มของธนาคารกรุงเทพเนี่ย
ก็จะมีประกันบริษัทประกันชีวิตอยู่ก็คือกรุงเทพประกันชีวิตใช่ไหมพี่เอก
ซึ่งเมื่อวานก็ปรับตัวลดลงไปเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ครับ
ซึ่งบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์บัวหลวงนี่ออกมาแล้วคาดการณ์นะครับ
ว่าธนาคารกรุงเทพถ้าเกิดเริ่มขายประกันชีวิต
โอ้โห ทำให้หุ้นร้อนแรงนะเมื่อวานนี้ นะ หุ้นร้อนแรงเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นพี่เอกก็เลย pick up ขึ้นมา สาม ตัว นะครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ ผลตอบแทนนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โหถือว่า
ปีนี้หุ้นกลุ่มธนาคารผลตอบแทนก็ใช้ได้นะ นะครับบางตัวเนี่ยขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ แต่ ครับผม อืม
โดยรวมนะฮะเรามองว่าในเรื่องของผลประกอบการของกลุ่มแบงก์น่าจับตา
แล้วก็มอง key หลักไว้ สาม เรื่องด้วยกัน ครับผม
นะครับมันเลยทำให้ในแง่ของการควบคุมหนี้ที่
ไม่ก่อให้เกิดรายได้ดีขึ้นนะฮะ
จะลดลงไป ใช่ครับ ใช่ครับนะครับ ปรับตัวลดลงได้ นะครับที่จะส่งผลดีกับทั้งกลุ่มเลย
สินเชื่อโตนะฮะผลประกอบการดีขึ้นนะครับ

ก็เป็นเหตุผลหลักใน สาม คีย์เนี้ยที่ทำให้

วันนี้มาดูเปรียบเทียบกันในกลุ่มแบงค์ทั้งหมดในสไลด์ถัดไปนะครับก็

มี สาม ตัวนะครับ เช่นหุ้นแบงก์เทพเนี่ยนะครับ
เรามองเป้าหมายนะครับราคาเหมาะสมในเชิงพื้นฐาน
ปีหน้าแล้วนะฮะเราลง target เป็นปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ

ถามว่าใครชอบที่หุ้นที่มีการจ่ายปันผลสูงเนี่ย
จะเห็นได้ว่าจ่ายปันผลอยู่ที่ระดับ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
ครับผม ก็ คือในคอลัมน์สุดท้ายนะครับสูงนะฮะสูงมากที เดียว
ตัวอื่นๆเนี่ยดูประกอบได้นะคราวหน้าเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟัง
แต่ดูตัวสุดท้ายเลยก็คือปันผลต่อปีนะครับ

ปันผลที่ประมาณ สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เยอะทีเดียวนะ ใช่ เยอะฮะ

ลองเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของบริษัทเขาดีไหม ใช่
อาจจะได้ปันผลที่ค่อนข้างเติบโตค่อนข้างดีทีเดียว
แล้วไม่แน่นะกำไรหรือว่าในแง่ของราคาอาจจะเพิ่มขึ้นด้วย

นะครับ เก็บไปลองศึกษาดูนะครับ ใช่ครับ

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับ